อย่างข่าวที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้นี่แหละครับ
เพราะซ้ำกรรมซัดคือผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอดีตคุณครูเนอะ
แต่ว่าเขารักเรื่องของการดูแลหมาจรจัด
เขาไปจุดเตาที่ใช้ฟืนคุณผู้ชม

สภาพอย่างที่เห็นคือไฟไหม้บ้านทั้งหลัง

คือรอบแรกมันไหม้ไปแล้วเขาดับไปแล้ว
แต่เหมือนมันยังไม่ดับสนิทอะ ค่ะ
แล้วมันโหมขึ้นมาใหม่สุดท้ายอย่างที่เห็นเลยครับ

เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมตอนสักห้าโมงเย็นได้
ดับเพลิงก็ไปอยู่ที่อำภาวาสมุทรสงคราม
เป็นกู้ภัยมูลนิธิสรรพราเชนสมุทรสงคราม
รับแจ้งว่าเนี่ยไฟไหม้บ้านหลังนี้ครับ
นะฮะในพื้นที่ตำบลบางช้างที่อำภาวา
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ของนางกล้วยไม้อายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นคุณครูเกษียณแล้วนะครับ
ไฟลุกลามจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นสองอย่างเร็ว

ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงคุมเพลิงเอาไว้ได้
สาเหตุคือไอ้เตาฟืนที่หุงข้าวก่อนหน้านี้
ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งมันดับไม่สนิท
ทำให้มันมีสะเก็ดไฟแล้วมันก็ประทุขึ้นมา
ไปโดนเศษกระดาษเศษไม้ที่วางอยู่ข้างกองเตาเนี่ย

ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นสองครั้ง
คุณป้ากล้วยไม้บอกว่าตอนแรกเนี่ยจุดเตาฟืนเลย
เดี๋ยวจะหุงข้าวเอาไปให้หมาจรจัดที่วัดกิน
มีหมาจรจัดอยู่วัดใกล้บ้านอยู่ยี่สิบตัว
ช่วงเช้าทำกับข้าวในครัวก็หุงข้าวกันไป

แล้วไฟมันลามจากเตาไปจิตติดตรงนู้นตรงนี้อย่างเร็วมากเลย
ก็ต้องแจ้งกู้ภัยมามาช่วยกันดับ
ดับไปแล้วรอบหนึ่งกู้ภัยถอนกำลังกลับไปหมด

ตอนแรกเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมตอนสักประมาณเย็น
ช่วงตีสามครับตีสามที่ผ่านมาเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นอีก
เพราะว่าไอ้ไฟที่มันดับนี่นี่นี่ คือภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เป็นครั้งแรก
มันไหม้ถึงชั้นสองไปแล้วแต่มันดับไปแล้ว
แต่นี่คือภาพตอนตีสามที่ผ่านมามันกลายเป็นแบบนี้ครับ

จากที่มันไหม้ครึ่งเดียวคุณผู้ชมดูนะจากที่มันไหม้ครึ่งเดียวก็คือว่าแย่แล้วนะ
ตอนตีสามคือมันไหม้ทั้งหลังแล้วครับ
มันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะเพลิงมันโหมขึ้นมาอีก
รุนแรงกว่าเดิมสุดท้ายเอาไม่ไหวครับ
ถึงแม้จะระดมเจ้าหน้าที่เข้ามาใช้เวลากว่าสองชั่วโมงแต่มันคุมเพลิงไม่ได้ครับ
มันก็ไหม้วอดทั้งหลังแบบนี้
คราวนี้โอ้โหไม่สามารถที่จะเอาอะไรได้เลยคุณผู้ชมครับ
ไหม้หมดเลยจริงตอนไหม้รอบแรกคุณป้ากล้วยไม้เนี่ยไปนอนบ้านน้องแล้วนะ
อยู่ใกล้กันนะพอตีสามทุกคนหลับหมดแล้วอยู่มันมีเสียงไฟ
ปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาอีกลุกขึ้นมาดูอย่างที่เห็นครับนะฮะมัน
น่าจะเกิดจากไอ้ไฟที่มันไม่มอดเนอะแล้วมันก็ประทูขึ้นมาใหม่
ฟังเสียงของคุณป้ากล้วยไม้หน่อยนะครับ
แต่ก็คือเมื่อคืนก็ไม่มีใครอยู่บ้าน

ก็สันนิษฐานว่าเป็นเพลิงที่รอบแรกอะ

มันก็เลยไหม้ขึ้นมาสุดท้ายแล้วก็เนี่ยฮะด้านบนที่เป็นไม้ก็ไหม้วอดหมดเลย
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ต้องดูซิมันดับสนิทหรือยังมัน
หมดหรือยังเดี๋ยวมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ